คุณผู้ชมเรื่องในครอบครัวบางเรื่องคนนอกก็ต้องเข้าไปยุ่งนะคะ

คือมีเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบค่ะ

เพราะว่าเห็นน้องถูกพ่อนะคะเป็นพ่อเลี้ยง
เอาด้ามพระทุบตีจนน่วมทั้งตัว
น้องโดนแบบนี้มาสี่เดือนเต็ม
เพื่อนบ้านทนดูมาสี่เดือนเต็มจนบอกไม่ไหวแล้วอะมันต้องยุ่งแล้วอะ
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยน้องอะค่ะ

แผลที่ปากแผลที่หน้าบวมเขียวช้ำไปหมดเลยค่ะ
น้องอยู่ป๑อายุเจ็ดขวบเองนะคะ
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเอาด้ามพระทุบตีมานานกว่าสี่เดือน
แผลช้ำทั้งตัวปากแตกแขนขาปูดบวมไปหมดฟันหักด้วยค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นมานานจนมันไม่ไหวแล้วอะน้องโดนอย่างนี้ซ้ำซ้ำ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินให้เข้าไปช่วย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะน้องเนี่ยนั่งอยู่ในวงล้อมของเพื่อนบ้านที่มาให้การช่วยเหลือ
สภาพตอนที่กู้ภัยไปเจอน้องเห็นบอกว่าน้องอยู่ในอาการเหม่อลอยเสื่องซึมแล้วก็หวาดกลัวตัวสั่นเลยค่ะ
กู้ภัยก็เลยรีบนำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าที่ผ่านมาน้องจะถูกพ่อเลี้ยงทุบตีด้วยของแข็งตลอด
ได้ยินเสียงน้องร้องไห้ทุกวันเช้าเย็นสี่เดือนแล้วได้ยินแต่เสียงร้องไห้ของน้อง
ถามว่าแล้วแม่เด็กไปไหนทำไมไม่ช่วยลูกไม่ดูลูก
แม่เด็กสภาพไม่ต่างจากน้องเลยค่ะ
แม่เด็กก็ถูกสามีทำร้ายร่างกายส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะคำว่าเรื่องภายในครอบครัว
แต่สุดท้ายทนฟังเสียงน้องร้องไห้ต่อไปไม่ไหวถึงได้ต้องโทรแจ้งกู้ภัยค่ะ

ครับ แม่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเขาก็โดนเหมือนกัน
จากข้อมูลเพราะว่าพ่อเลี้ยงคนนี้อายุประมาณสี่สิบปีนะคะ
คนภาคอีสาน รู้จักกับแม่เด็กผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อสามปีก่อน
แล้วก็มาอยู่กินที่บ้านของผู้หญิงเลยค่ะ
ที่ผ่านมามีอาชีพขับรถหกล้อส่งสินค้าทางแถบภาคอีสาน
ปัจจุบันแม่เด็กก็มีลูกกับพ่อเลี้ยงคนนี้อีกหนึ่งคน

เขาบอกส่วนหนึ่งที่ น้องคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายตลอดเวลา
น่าจะเกิดจากความเครียดของพ่อเลี้ยงที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนขาพิการ
ไม่สามารถกลับไปทำงานได้ก็เลยหงุดหงิด
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรค่ะฟังไม่ขึ้นเลยสักอย่างเดียวนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว
แล้วก็จะต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบนะคะ
คือจริงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
อย่าทนถึงสี่เดือนเลยค่ะ ต้องช่วยครับ
ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวก็ให้กฎหมายจัดการ
เราไม่ต้องยุ่งแต่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เถอะนะคะ
ไม่อย่างนั้นแล้วคือเด็กเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ